เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูดอกไม้
เขาบอกว่าเป็นดอกไม้ที่แบบใหญ่มาก
คุณอรัชพรพูดถึงดอกไม้ที่ใหญ่คุณนึกถึงดอกอะไร?
ดอกที่ใหญ่ใช่ไหมคะทานตะวัน
ทานตะวันว่าใหญ่แล้วใช่ไหมแต่อันนี้มันใหญ่กว่าทานตะวันอีก
เพราะว่าใหญ่ที่สุดในโลกแล้วต้องรอตั้งสิบสองปีนะคุณผู้ชม
กว่าเขาจะบานทีนึงแต่โอ้โหพอละบานทีต้องเอามืออุดจมูกหน่อยนะคะ
เพราะกลิ่นเนี่ยมันเหม็นคือดอกนี้เรียกว่าดอกซากศพคุณ
หรือว่าดอกบุกยักษ์ สงสารชื่อจังเลยอะ
ที่เขาชื่อนี้เพราะมันมีที่มาที่ไปไง กลิ่นก็ไม่ต่างอะอ่าอ่า
ไม่ต่างจากชื่อ คือเหม็นอะ

ใช่ค่ะดอกนี้เนี่ยนะคะสูงหนึ่งเมตรสี่สิบแปดเซนติเมตร
ก็เอามาตั้งแสดงโชว์ไว้ที่หน้าประตูทางเข้าสวนนงนุษย์ที่ชนบุรีเลยค่ะ
นักท่องเที่ยวมาถึงก็จะได้ชื่นชม
แล้วต้องได้พิสูจน์กลิ่นความเหม็นว่ามันจะเหม็นสมชื่อซากศพไหม
คือดอกไม้นี้ค่ะเป็นดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เป็นพืชในป่าเขตร้อนชื้นในตระกูลบัวผุด
แล้วก็ขึ้นอยู่บนเกาะสุมาตราที่อินโดนีเซีย
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางสวนนงนุษย์เนี่ย
เขาก็มีการเอาดอกซากศพมาปลูกสามต้น

แต่ละต้นเนี่ยนะคะจะออกดอกจะบานจะส่งกลิ่นเหม็น
คือเขาบอกว่ากลิ่นมันเหมือนกับคล้ายกับปลา

ใช่ แล้ว มันจะบานแค่วันเดียวค่ะคุณผู้ชม
ไม่เกินประมาณสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ยนะคะ
ซึ่งดอกที่คุณผู้ชมเห็นเป็นดอกที่สี่

เป็นดอกแรกในจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ต้นที่เอามาปลูก แล้วก็ดูแลเป็นล็อตล็อตที่สอง
เพราะว่ากว่าที่เขาจะบานจะต้องรอเวลานะสิบสองปีบานที

ค่ะ ซึ่งนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชบอกว่า
ดอกบุกยักษ์หรือว่าดอกซากศพเนี่ยเป็นดอกบุกที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เป็นต้นไม้พันธุ์ที่สวนพฤกษศาสตร์ทุกแห่งจะต้องมีนะ
แล้วสวนนงนุษย์เขาก็จะเปิดให้ชมดอกซากศพหนึ่งสัปดาห์
ดังนั้นใครอยากพิสูจน์กลิ่นอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเนี่ย
มันจะสมชื่อดอกซากศพหรือเปล่าก็สามารถไปได้นะคะที่สวนนงนุษย์นั่นเองนะคะ